เอาไปดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับเขาบอกว่าเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวคุณจะได้อะไรมาด้วยส่วนใหญ่เกี้ยวกรอบคุณเคยทานไหม

ก็ได้ก็ตะเกียบมาก็เคี้ยวตะเกียบเล่นบ้าแล้ว

เกรี้ยวกรอบมันจะกรอบมากๆแต่ร้านนี้กรอบจนดังกักเลยครับ
มีมัน เกี่ยวของกูแพ้ เกี่ยวเกี่ยว เกี่ยวเหนียวเหนียวเหนียวเออเหนียวลองนะ เอ๊ะนาง

มันเป็นสูตรเขา เหนียวนุ่ม
ที่ดังกัดดังแก๊กนี่คือฟันกระทบกัน

เดี๋ยวเกี้ยวหรือยางรถยนต์นั่นน่ะ
เขาบอกมีมารยาทนะเกรงใจ

นั่นไงรักษาน้ำใจหรือเปล่า
หรือเกรงใจไม่กล้าทักอย่างนั้น
โอ้ถ้าถ่ายขนาดนี้ไม่ต้องเกรงใจหรอกค่ะ

บางทีมันอาจจะแบบว่าเก็บเอาไว้
แล้วแบบว่าใช่ไหมเออ